ก่อนหน้านี้ค่ะมีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนนึงนะคะ
ถูกฆ่าปาดคอแล้วก็ชิงทรัพย์คือรถมอเตอร์ไซค์อะ
แล้วปรากฏว่าคนฆ่าค่ะคือลูกค้าครับ
ลูกค้าที่มาเรียกบอกว่าให้ไปที่ที่นึงให้ไปส่ง
คือมันมีภาพวงจรปิดตอนที่คนร้ายซ้อนท้ายของวินมอเตอร์ไซค์คนนี้ขี่ออกไป
แล้วก็เป็นวงจรปิดอีกภาพหนึ่งเป็นจังหวะที่นี่ค่ะ

ลูกค้าให้วินมอเตอร์ไซค์ไปส่งยังสถานที่ที่ต้องการไป
แต่วินเขาไม่ไปในเส้นทางที่ลูกค้าต้องการ

และลูกค้าคือผู้ต้องหาคนนี้ก็บอกแบบนี้
บอกว่ามันเช้าแล้วไม่เปรียว
แล้วเขาโมโหที่วินไม่ไปตามเส้นทางที่เขาบอก

ปาดคอลึกคุณถึงลูกกระเดือกเลย

ตรวจสอบประวัติไปแล้วว่า มีประวัติเล่นพนัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายยุทธนาตุ่นทิพย์อายุ สามสิบหก ปีเป็นชาวสุพรรณบุรี ผู้ตายคือนายสันทิติ เขนขนาวภูมินะคะอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
แถวแถวอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะตำรวจสภคลองหลวงเนี่ยจับตัวคนร้ายได้จับได้คาห้างเลยนะคะ
ข้อหาเอาข้อหาไปก่อนเลยนะเดี๋ยวเล่าพฤติการต่าง
ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยกระทำทารุณโหดร้าย
ทรัพย์โดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็พกพาอาวุธไปโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
มือถือยึดเงินสด สามพันสองร้อย บาทเป็นหลักฐานด้วย
ยุทธนารับสารภาพว่าฆ่าชิงทรัพย์เอารถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายไปจริง

ไม่พอใจที่บอกให้ไปทางนึงแล้ววินไม่ยอมไป
ก็เลยโกรธแล้วก่อเหตุ
นี่ที่พามาชี้จุดตรงนี้คือจุดที่เอาเสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุมาทิ้งนะคะ
ตำรวจมาตามเก็บหมดทุกอย่างเลย

เอามอเตอร์ไซค์ของคนตายไปจำนำนะคะ
จำนำกับคนที่รู้จักทางโซเชียลที่นัดหมายกันที่ราชบุรี

ฝากไว้บัญชีส่วนหนึ่ง

ฟุตบอลก่อเหตุทิ้งขยะทิ้งขยะในห้องน้ำที่ห้างดังย่านรังสิต
แล้วก็หนีไปอายุทยาตำรวจไปตามจับได้ที่ห้างในอายุทยาค่ะ
ทางด้านผู้อำกับการสพคลองหลวงบอกว่า
ไม่เชื่อคำให้การของคนร้าย
เพราะว่าตรวจสอบประวัติแล้วมีการเล่นพนันออนไลน์
คือดูทรงแล้วสมมุติถ้าเกิดฆ่าเพราะโกรธจริง

ไปจำนำเอาเงินมาอีกมันแปลกนะ

ไปจับกลุ่มกลุ่มคนที่รับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาได้สามคน
เป็นชาวเมียนมาร์ สองคนนะคะ
โดนข้อหารับซื้อของโจรแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยไปขยายผลได้จากการดูกล้องวงจรปิด
ตอนที่ยุทธนาเนี่ยขี่รถไปที่วัดจันทรารามที่ราชบุรี

แต่กลุ่มผู้รับซื้อเนี่ยหลังจากที่ตำรวจขยายผลไปแล้วเขาบอกว่า
เขาไม่รู้เรื่องว่ามันคือมอเตอร์ไซค์ที่มาจากการก่อเหตุฆาตกรรมแล้วชิงทรัพย์
เพราะฉะนั้นคดีนี้ต้องแบ่งเป็นสองส่วนคือหนึ่ง

อันนี้โดนแจ้งไปแล้วสามข้อหากับยุทธนา
ส่วนฝั่งรับซื้อเรื่องรับของโจรเนี่ย
อันนี้เนี่ยคุณก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้เนาะ

แล้วก็เดี๋ยวดำเนินการตามกฎหมายไป
ถ้าไม่ได้ผิดจริงไม่รู้เรื่องจริงเนี่ย

ก็เป็นความคืบหน้าคดีนะฮะ ค่ะ
เพราะว่ามีทรัพย์ที่ถูกขโมยไป
แล้วก็มีการรับซื้อกันนะครับ